ดูข่าวนี้หน่อยค่ะที่ชัยภูมิค่ะ
หลวงพี่เนี่ยไปขโมยเบนส์บอกว่าจะไปรับสาว
แล้วก็แปลงกายเป็นคารวาสเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้พอเจ้าหน้าที่เขาเจอเนี่ยก็จับกลุ่มตัว
มีการให้การแบบวกไปวนมาด้วย
นี่คือรถคันที่หลวงพี่มาขโมยเป็นเบนส์ออกสีเขียวหน่อย

แล้วสามารถจับกลุ่มตัวผู้ที่ขโมยได้ค่ะ
โดยตำรวจก็เข้าสกัดรถเบนส์
แล้วก็รวบตัวพระโพไซนันสันเทียอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ภูมิลำเนาเนี่ยอยู่ที่ตำบลมิตรภาพอำเภอศรีคิ้วที่โคราชนะคะ
ตอนที่ไปจับสวมเสื้อผ้าแต่งตัวเหมือนคารวาสเลยนะ
แล้วรถนี้จริงแล้วเจ้าของก็คือของนายสุขุมวงศิษย์
อยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองชายภูมิ
นายสุขุมเจ้าของรถเนี่ยนะคะเขาขับเบนท์ไปจอดไว้ที่สวนข้างบ้าน
ก็มีรั้วติดอยู่กับวัดชัยภูมิวนาราม
ทีนี้เจ้าของเขาก็เออเห็นจอดอยู่ที่วัดไง
ก็เลยคิดว่าไม่มีอะไรหรอกเสียบกุญแจรถค้างไว้
อย่างหนึ่งเนี่ยจอดอยู่ข้างบ้านสองจอดอยู่ใกล้วัด
สามรถนี้ก็ใช้มานานแล้วรถมันคงไม่หายหรอกมั้ง
ขึ้นไปที่บ้านค่ะไปทำความสะอาดแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
ลงมาจะเอารถเนี่ยขับไปซื้อกับข้าวเอ้ารถหายไปไหนแล้วอะ
ก็เลยแจ้งตำรวจสภเมืองชัยภูมิ ทีนี้ต้องไปไล่ตรวจสอบดูจากกล้องวงจรปิดค่ะ
ก็เห็นว่ารถเบนส์คันนี้เนี่ยมุ่งหน้าไปตามถนนสายชัยภูมิ
บัวใหญ่นิเวศรัฐทีนี้ก็เลยต้องประสานสพลาดใหญ่
ให้เข้าตรวจสอบตามเส้นทางนะคะแล้วก็ไปเจอรถคันนี้กำลังขับออกจากปั๊ม
ปตทลาดใหญ่ ทีนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ต้องสกัดแจับสกัดจับก่อน ให้เบนซ์เนี่ยถอยเข้าไปในปั๊ม แล้วก็อะไหนคนขับรถลงมาคุยกันหน่อย ทีนี้ก็เลยรวบตัวคนขับรถเนี่ยไปสอบสวน ตอนสอบสวนเนี่ยนะคะ พระโพไซก็ให้การคล้ายกับคนเมา เพราะว่าพูดจาวกไครับปวนมาค่ะ เล่าให้ฟังบอกว่าได้เดินทางออกจากวัดที่นครราชสีมา
จะมาหาพระที่เป็นเพื่อนกันอยู่ที่วัดในจังหวัดชัยภูมิอะก็คือวัดชัยภูมิวนารามเนี่ยแหละค่ะทีนี้วัดเนี่ยอยู่ติดกับบ้านของเจ้าของรถเบนซ์ แล้วพอออกมาจากวัดเนี่ยก็เห็นว่ารถจอดอยู่ก็เลยนำรถคันนี้ขับไปรับสาวที่โคราช แต่จริงๆพระโพไซก็รู้จักกับเจ้าของรถเบนซ์นะ เพราะว่า เจ้าของรถเบนซ์เนี่ยเป็นอดีตครูที่เคย สอนพระโพชัยมาก่อน รู้จักเพราะว่าอะไร ใช่ นี่ไงก็เลยคิดว่าเออขอ

ทีนี้เลยขอตรวจปัสสาวะหน่อยค่ะไม่มีสารเสพติดนะคะแล้วก็คุมตัวไปก็ต้องสึกขาดจากความเป็นพระก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหาลักทรัพย์ต่อไปด้วยนะคะ ครับ